ดูกันต่อที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ว่ากันว่าเป็นสัตว์ที่หายากที่สุดในโลก

นอนเหมือนแมวพุงอืด

เห็นแล้วก็อุ้ยน่าเอ็นดูอยากเข้าไปกอดมันสักนิดนึง
ไปดูกันที่นี่ไปดูใกล้แล้วไปฟังข้อมูลโดยละเอียดนะคะ
ที่บริษัทคุ้มเสือตรการจำกัดเปิดตัวลูกเสือตัวล่าสุด

บนริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ที่นี่นะมีเสืออยู่ในความดูแลมากกว่าสองร้อยตัว
โอ้โหล่าสุดค่ะ

เป็นเสือโครงเบงกอสีทองวัยแปดปีจากแอฟริกา
และแม่เสือโครงเบงกอจากแคนาดาวัยสิบเอ็ดปี
อยู่กินกันมาก็ให้กำเนิดลูก
เป็นเสือเพศเมียสองตัวนี่แหละ

ตัวหนึ่งมันเป็นสีลายเสือโครงธรรมดาชื่อน้องโค้ก

แต่อีกตัวนึงเนี่ยที่เกิดมาใหม่เนี่ยนะเป็นสีทองเหมือนพ่อ
ก็เลยว่าเป็นลูกเสือโครงสีทองตัวแรกนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ได้นำมันแยกออกจากตัวแม่แล้วนะ
ทางผู้ดูแลก็นำมาเปิดตัวให้นักท่องเที่ยวได้ชม
ได้สัมผัสได้รูปหัวได้ป้อนนมกันอย่างใกล้ชิด
โดนพี่ตบหัวไหม

แต่ลูกแมวนะลูกเสือนะ
สายพันธุ์นี้เนี่ยตอนมันเด็กมันก็จะเล่นกันแบบนี้
เหมือนเล่นไม้ตกด้วย เหมือนแมวเลย
เคยดูสารคดีมันคือวิธีการฝึกตัวมันเอง
ในการที่จะแบบว่าให้พร้อมเป็นนักล่าในอนาคต
เอาแล้วเดี๋ยวแมวดิฉันจะกลายเป็นเสือเหรอ
มันล่าอะไรได้ตอนนี้มันล่าอะไรได้บ้าง
เยอะมากกิ้งก่าจิ้งจกล่าสุดหนูแล้ว
มาแล้วแต่ยังไม่ให้เจอกันทำใจไม่ได้
หมู่มาแล้วแต่ยังแยกกันอยู่ ค่ะมันคือสัญชาตญาณมันใช่ มันเป็นนักล่าชนิดหนึ่ง นะคะ
ส่วนพ่อของน้องแฮปปี้เนี่ยนะบอกเลยนะว่าเป็นเสือโครงเบงโกสีทองที่แบบรูปร่างดูสิ
ใหญ่สง่างามเออนะคะแล้วก็เห็นลักษณะลวดลาย
แล้วก็กล้ามเนื้อมันอย่างชัดเจน

อย่าลืมที่นี่ไทเกอร์คิงดอมนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
น้องแฮปปี้ อังคาร
อังกอร์ โอ้ยตกใจหมดอะไป